ความพร้อมของมหากรรมกีฬานะครับที่เริ่มแข่งขันกันไปแล้ว
เดินทางไปนักกีฬาเดินทางไปเรียบร้อยผ่านการแข่งขันระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวา
สำหรับการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งอาเซียน
มีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งพิธีเปิดนั้นก็ตราตรึงใจกับผู้ที่ร่วมชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
การแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ แปด ที่ประเทศสิงคโปร์
ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ในรัฐบาลชุดปัจจุบันเป็นประธานจัดการแข่งขัน
โดยเจ้าภาพได้จัดการแสดงทั้งหมด ห้า ชุด
ใช้ผู้แสดงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
การแสดงสื่อถึงความเท่าเทียมด้านความสามารถ
และการแสดงที่เน้นความเรียบง่าย
แสดงให้เห็นถึงโลกของผู้พิการ
ที่มีความฝันไม่แตกต่างจากคนอื่นครับ
ขณะที่ผู้ถือทงไตรรงนำนักกีฬาไทยสู่สนาม

นักกีฬาวิวแชร์เรสซิ่งเจ้าของสองเหรียญทองกีฬาผู้พิการชิงแชมป์โลกปีล่าสุด
ส่วนการจุดคบเพลิงและการปฏิญาณตนก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายครับ
ซึ่งนักกีฬาจะส่งคบเพลิงต่อกันเมื่อไฟในกระถางคบเพลิงติดขึ้น
ก็คือสัญลักษณ์ที่แสดงว่ากีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งนี้ได้เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้ว
ขณะเดียวกันการแข่งขันอาเซียนพาราเกมได้เริ่มแข่งขันแล้วหนึ่งชนิดกีฬาครับ
ก็คือฟุตบอลผู้พิการทางสมองแข่งขันที่สิงคโปร์สปอร์ตฮับ
มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ห้า ทีม
ซึ่งทีมชาติไทยประเดิมสนามพบกับมาเลเซีย
ปรากฏว่าทีมชาติไทยเหนือกว่ามากและเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อหนึ่ง
ตุนชัยชนะในเกมแรกได้เป็นผลสำเร็จ
สำหรับอาเซียนพาราเกมในวันที่ สี่ ธันวาคม
จะมีชิงชัยทั้งสิ้น แปดสิบ เหรียญทอง
ประกอบไปด้วยกรีธา ยี่สิบสอง เหรียญทอง
ว่ายน้ำ สี่สิบแปด เหรียญทอง โบว์ลิ่ง เจ็ด เหรียญทอง ยิงปืน สอง เหรียญทองและ
แบดมินตันหนึ่งเหรียญทองครับ และสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นวันแรกของ
การแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมนะครับอย่าลืมส่งแรงใจเชียร์ทัพนัก
ลาคนพิการทีมชาติไทยให้คว้าเหรียญรางวัลสู่การเป็นเจ้าอาเซียนอีกครั้งครับ วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ